ดูชีวิตของเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุแปดขวบนะครับ
ถูกแม่แท้กับพ่อเลี้ยงเนี่ยปล่อยทิ้งไว้กลางถนน
แม่บอกว่าเดี๋ยวพ่อแท้จะมารับไปอยู่ด้วย
สุดท้ายพ่อก็ไม่มานะพ่อไม่มา
แต่ว่าตอนนี้ตัวแม่เนี่ยเขาย้อนกลับมารับลูกแล้ว
เขาก็บอกของเขาว่าเออเหตุผลมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
แต่คนที่เขาเจอเด็กแล้วไปช่วยเด็กบอกว่า

ใช่แล้วเด็กน่าสงสารมากคือเหมือนกับวิ่งตามรถแม่
จนแบบล้มลุกคลุกคลานแล้วก็อุ้มตุ๊กตาเก่าอยู่สามตัวอย่างนี้
สุดท้ายเรื่องราวของเด็กคนนี้จะเป็นยังไงนะครับ
วันนี้มีบทสรุปนะครับแต่ท่านไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะช่วงที่เกิดเหตุที่เด็กถูก
นี่ฮะคนที่เขาเห็นแล้วเขาไปช่วยกันเนี่ย

พ่อเลี้ยงกับแม่นะว่าอย่าไปเอาเรื่องพ่อหนูเลยแม่หนูเลยเนี่ยฮะเห็นไหม

ตุ๊กตาเก่าอยู่สามตัวเนี่ยครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
น้องเนี่ยถูกทิ้งไว้แถวถนนสายเอเชียนะถนนใหญ่นะฮะ
จุดหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
เด็กปั๊มที่เห็นชาวบ้านที่เห็นมาช่วยกันดูแลว่าเออไปไงมาไงล่ะลูกเอ้ย

เอาเป็นว่าสมมุติว่าชื่อน้องนัทก็แล้วกันนะเด็กชายนัทนะ
เด็กชายนัทวิ่งตามรถเทรลเลอร์คันหนึ่งนะครับ
ท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดเมื่อวานนี้นะครับช่วงบ่ายเย็น
แล้วไปล้มลงอยู่ที่หน้าปั๊มน้ำมันนะเด็กปั๊มกับชาวบ้านก็มาช่วยกันนะ
แต่ยังไงซะจะล้มลุกลุกคลานขนาดไหน
น้องนัทก็ไม่ทิ้งตุ๊กตามีตัวเก่าสามตัวแบบนี้ฮะกอดแน่นตลอดเวลา
เด็กชายนัทบอกว่านั่งรถเทลเลอร์ที่เป็นรถบรรทุกของมากับแม่
แล้วก็พ่อเลี้ยงแม่แท้เลยนะครับมาจากจังหวัดสิงห์บุรี
ระหว่างทางแม่โทรศัพท์คุยกับพ่อที่เป็นพ่อแท้ ซึ่งเลิกกันไปนานแล้ว
นัทบอกว่าได้ยินแม่บอกว่าเดี๋ยวพ่อจะมารับไปอยู่ด้วยนะ
อีกห้านาทีพ่อจะมาถึงแล้ว แล้วอยู่ๆแม่ก็บอกให้พ่อเลี้ยงจอดรถ นะฮะ
แล้วก็ให้เปิดประตูให้ปล่อยตัวเองเนี่ยหมายถึงนัทเนี่ยลงมา
คือแม่เนี่ยให้ลงไปทั้งที่ลูกเนี่ยยังไม่ได้ใส่รองเท้ายังเท้าเปล่าอยู่เลยอะนะครับ
ตอนนั้นเด็กก็ไม่ยอมลงเพราะว่ากลัวว่าจะให้ลงไว้ไหนอะไรยังไง
แต่แม่ก็ทั้งบังคับทั้งตีแล้วก็ให้ลงไปนะครับ
พอนัดลงไปพ่อเลี้ยงก็ขับรถออกไปเลย
แล้วก็อย่างภาพที่ชาวบ้านกับเด็กปั๊มแถวนั้นเห็นอะเนี่ยฮะ น้องนัทก็วิ่งตามรถ บรรทุกของพ่อเลี้ยงอะ
วิ่งถนนใหญ่อะแล้วอากาศร้อนอะรองเท้าก็ไม่ทันใส่
รถบรรทุกอะฮะก็วิ่งไปนัทบอกว่ายิ่งวิ่งรถมันก็ยิ่งไกลอะ

ถลอกปอกเปลือหมดหูเหอ

คือคิดถึงภาพเลยนะที่เด็กบอกนะ
คือวิ่งตามรถของแม่กับพ่อเลี้ยง

คือจุดที่แม่เขาปล่อยลงไว้เนี่ย
ห่างจากปั๊มน้ำมันประมาณสักสองร้อยเมตร
แล้วน้องก็ไปกลิ้งล้มอยู่หน้าปั๊มน้ำมันพอดี
ตอนนั้นคนที่เห็นก็เข้ามาช่วยกัน
คือน้องนัทบอกว่า รถที่วิ่งออกไปเนี่ย
รถของพ่อเลี้ยงเนี่ยวิ่งแบบว่า
คือยิ่งไกลยิ่งไกลแบบแม่ไม่หันกลับมามองเลยอะ นะฮะ

ตอนนั้นเด็กบอกว่าทั้งตกใจทั้งกลัว

ใช่แล้วถ้าเกิดพ่อแท้จะมารับจริงแล้ว
ปล่อยให้ลูกตัวเองยืนรอคนเดียวอย่างนี้เหรอ?

ใช่คือรอจนกว่าพ่อแท้จะมาไหมล่ะรอก่อน
นี่แม่บอกลงเลยลงเลยเดี๋ยวอีกห้านาทีพ่อมาถึง
แล้วไม่รู้จักใครเลยไม่รู้เลยว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
รู้แค่ว่านั่งรถบรรทุกมากับแม่กับพ่อเลี้ยงจากสิงห์บุรี

เราโตแบบนี้เราเราแก่แบบนี้มาทิ้งเราข้างทาง

ใช่ แล้วชะตากรรมจะเป็นยังไงก็ไม่รู้รู้แค่ว่าแม่บอกว่า
เดี๋ยวอีกห้านาทีพ่อมาถึง เดี๋ยวพ่อจะมารับไปเลี้ยงต่อเนี่ย
โอ้โห จากสาราตรงนี้ วิ่งไปสองร้อยเมตรถึงหน้าปั๊มพอดี
ก็ตรงจุดตรงปั๊มตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
สุดท้ายแล้วพ่อของเด็กก็ไม่ได้มานะฮะพ่อแท้
แต่ว่าพอเด็กปั๊มกับชาวบ้านเขามาช่วยเหลือนะ
แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลกันสักพักหนึ่งเนี่ย
ก็มีรถเทลเลอร์คันหนึ่งขับมาจอดที่หน้าปั๊ม
แล้วก็มีผู้ชายกับผู้หญิงลงมาจากรถ
แล้วก็บอกว่าเขาคือแม่ของนัทกับพ่อเลี้ยงของนัทคือย้อนกลับมา
นี่ฮะเดี๋ยวฟังก่อนนะฟังทางแม่กับพ่อเลี้ยงเขาก่อนนะ
แม่เนี่ยบอกว่าเธอกับสามีใหม่ทำงานขับรถส่งสินค้า
ก็ขับไปแล้วก็อาศัยในรถไปนี่แหละไม่มีบ้านพักเป็นหลักแหล่ง
ก็ทำให้ลูกชายที่เกิดกับสามีเก่าไม่ได้เรียนหนังสือ
เพราะว่าต้องตระเวนไปด้วยกันตามภาษาคนขับรถบรรทุก
ก่อนเกิดเหตุเธอได้โทรศัพท์คุยกับสามีเก่า
เพื่อให้มารับลูกไปอยู่ด้วยแล้วนัดเจอกันที่สาราริมถนน
ซึ่งไม่ไกลจากปั๊มก็ตรงสาราที่ปล่อยน้องนัทลงนั่นแหละ
ตอนนั้นอดีตสามีบอกว่าเดี๋ยวอีกห้านาทีเดี๋ยวถึงแล้ว
เธอก็เลยปล่อยลูกลงจากรถ ก็เหมือนที่คุณเขียนมาสอนบอกอะ
คือรออีกสักห้านาทีได้ไหมล่ะพ่อแท้ๆบอกอีกห้านาทีถึงยังไงสมมตินะ
ก็รอหน่อยไม่ได้ เธอบอกก็เธอก็ปล่อยลง เออรอแป๊บนึงอะ
แต่เด็กบอกว่าแม่บอกโหทั้งบังคับทั้งตีให้ลงรองเท้ายังไม่ได้ใส่เลยอะ
ทีนี้พอปล่อยลูกลงไปแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ได้ติดต่อโทรกลับไปหาสามีอดีตสามีนะ
ปรากฏว่าอดีตสามีบอกว่าไม่มารับแล้วนะ แต่เธอบอกว่าเนี่ยเธอก็ไม่ได้นิ่งนอนใจไง
พออดีตสามีบอกว่าไม่มารับลูกแล้วนะเธอก็เลยรีบขับรถย้อนกลับมารับลูก ที่สารา
แล้วก็เนี่ยก็มาเจอที่หน้าปั๊ม ส่วนตัวพ่อเลี้ยงของน้องนัทนะครับบอกว่า
น้องนัทเนี่ยตอนนี้อายุแปดขวบความจริงอยู่กับเขามาตั้งแต่อายุสองขวบ
แม้จะเป็นลูกเลี้ยงแต่เขาก็รักเหมือนลูกแท้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ตอนบ่ายเย็นเนี่ยอันนี้พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงบอกว่าพยายามเตือนภรรยาแล้วนะ
แต่ยังไงแม่ของเด็กก็ไม่ฟังนะว่าอย่าไปทิ้งนะอย่าไปทำแบบนี้แต่เขาไม่ฟัง
เตือนมากเขาก็ยิ่งโวยวายใส่แล้วทีนี้เขาก็เห็นว่าเป็นการตกลงกัน
ระหว่างภรรยากับอดีตอดีตสามีพ่อของเด็กพ่อแท้ของเด็กอะ
เขาบอกว่าเขาก็เป็นพ่อเลี้ยงเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงไงเขาเป็นสามีใหม่
ก็ถือว่าตัวเองเขาก็คนนอกอะยุ่งไม่ได้ ก็ในเมื่อแม่ของเด็กเขาจะทำแบบนี้

พูดอะไรไม่ออกพี่นี่ก็แฟนเรา เหมือนคนนอกพี่ นัดกันมาหลายอาทิตย์แล้วค่ะเขาบอกอีกห้านาทีถึงก็บอกไว้ตรงศาลาตอนนี้หนูก็แฟนก็เลยบอกว่าจะเอาไงก็หนูบอกก็มันบอกว่าจะถึงแล้วแต่หนูก็คิดเองอะค่ะเจ๊นัดกับแฟนที่นี่ แล้วเมียน้อยเขาบอกว่าไปไปมาๆว่าเขาไม่มารับแล้วหนูก็เลยตีโค้งต้องกลับมารับลูกหนู
อันนี้แม่แท้กับพ่อเลี้ยงเด็กบอกอย่างนี้นะ
ส่วนพนักงานปั๊มนะครับบอกว่าตอนนั้นกำลังทำงานกันอยู่
เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งวิ่งมาล้มอยู่ที่หน้าถนน
หลังจากนั้นก็วิ่งร้องไห้เข้ามาในปั๊ม
ในมือก็กอดตุ๊กตาเอาไว้แน่นไม่ปล่อยเลย
สวมรองเท้าด้วยที่หูมีบาดแผล

ก็พาเด็กมานั่งพักแล้วก็แจ้งกู้ภัย
พอกู้ภัยมาถึงกู้ภัยก็มาคุยกับเด็ก
ก็สอบถามจนรู้ว่าพ่อเลี้ยงทำงานแบบนั้นแบบนี้
ก็เลยโทรหาไปยังเจ้านาย
ก็คือเจ้านายของพ่อเลี้ยงตามรถบรรทุกที่เขาขับ
เพื่อฝากแจ้งว่าให้กลับมารับเด็กซะ
โทรไปหาเจ้าของรถบรรทุกให้บอกคนขับรถของคุณให้มารับเด็กซะ
จากนั้นก็มีแม่ค้าขายอาหารในปั๊มเอานมเอารองเท้ามาให้เด็กนะ
แม่ค้าบอกว่าโอ้โหเป็นห่วงเด็กมากถูกทิ้งกลางถนนแบบนี้รถก็วิ่งเยอะมากเส้นนี้

พอแม่เด็กย้อนรถกลับมารับเนี่ย
พนักงานปั๊มบอกว่ามาถึงเนี่ยตะโกนด่าลูกเลยนะ

บอกว่ามายุ่งอะไรมายุ่งทำไม
แล้วมายุ่งทำไมถึงขั้นโทรไปหานายจ้างของสามีใหม่เขา
จนต้องแบบนายจ้างสั่งให้กลับมารับเด็ก

ตกลงที่กลับมารับลูกคือนายจ้างของสามีใหม่สั่งให้กลับมา
หรือว่าตัวเองจะกลับมารับลูกเองด้วยความเป็นห่วง

แต่ว่าพนักงานปั๊มกับกู้ภัยเขาบอกอย่างนี้

ถามว่าทำไมพี่ถึงกล้าทิ้งลูกอะไรอย่างนี้
เพราะว่ามันถนนสายเอเชียเนอะ

เขาโทรนัดให้แฟนเก่าเขามารับแล้วก็

เราได้ถามไหมว่าทำไมถึงถีบลูกอะไรอย่างเงี้ย

โดนด่าอะไรอย่างนี้

เพราะว่าเด็กเวลาเห็นแม่ตะโกนอะ

พี่คนที่มูลนิธิเขาต้องกอดอกเด็ก

แต่ถามไปถามมาเขาบอกพ่อแม่ทิ้ง

เด็กเวลาพูดถึงพ่อกับแม่

แล้วเขาที่แรกบอกว่าจะโทรแจ้งความ

เป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชนของแม่
บอกว่าเขาเนี่ยมีพี่คนหนึ่งอยู่ที่นั่นเขาอยากไปอยู่กับพี่
แต่ว่าพอตำรวจมาตำรวจเขาก็ประสานทางพัฒนาสังคมจังหวัดมานะครับอ่า
เพื่อจะให้สหวิชาชีพเข้ามาพูดคุยกับเด็กด้วย
สุดท้ายแล้วแม่ของเด็กก็ยอมรับผิดนะครับ
แล้วก็รับปากว่าจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ตกลงว่าจะกลับไปอยู่กับแม่แท้ๆแล้วก็พ่อเลี้ยงเหมือนเดิม ตำรวจก็เลยให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานว่าจากนี้ไปแม่กับพ่อเลี้ยงต้องดูแลเด็กให้ดีนะ
แม่เขายอมรับผิดแล้วนะเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงสงสารเด็กจริงอะ